คุณผู้ชมฮะช่วงเที่ยงร้อนแบบนี้นะฮะ

แล้วก็แฟนข่าวเที่ยงไทยรัฐห้ามพลาดนะครับ

แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนฮะ
เปญที่จะช่วยคนไทยไปต่อยอด
สร้างงานสร้างอาชีพปีสองนะครับ

คุณผู้ชมฮะสามารถร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดี
จำนวน๑๐๐รางวัลนี่อย่างที่เห็นเลย
แล้วก็ยังมีรางวัลทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท
อีกสามรางวัลทุกเดือนด้วยนะครับ
แล้วถ้าเกิดอยากร่วมสนุกนะคุณผู้ชม

กับทั้งคาราบาลแดงแล้วก็คันโซคูณสอง

เขียนบีบส่งทำแค่นี้แหละ
แต่วิธีการเขียนมาฟังกันหน่อยค่ะ
ว่ามันจะต้องเขียนคำว่ายังไงอะไรบ้าง
อันดับแรกนะถ้าเกิดว่าเป็นคาราบาลแดงนะคะ
คุณผู้ชมต้องเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเขียนเบอร์โทรศัพท์
เขียนลงบนกระดาษเขียนด้วยลายมือให้อ่านง่ายๆนะคะพับ
พับเสร็จแล้วปั๊บใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงแล้วก็บีบให้แน่น

ส่วนถ้าเป็นคันโซคูณสองเนี่ยคุณผู้ชมเขียนคำว่าตับ
แล้วก็มีชื่อนามสกุลเบอร์โทร

แล้วก็พับกระดาษใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วก็บีบให้แน่น

ส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซา
หรือใครบอกว่าไม่เอาอะไม่ส่งแบบปริศนีย์ได้ไหม

รวมถึงร้านค้าที่ร่วมรายการได้เหมือนกันนะคะ

แคมเปญนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม

และจะประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับมอไซค์คนแรก
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ในรายการตลอดข่าวฮะ
ช่วงเวลาเก้าโมงครึ่งของทุกวันนี้
เจอกับสามคนนี้นะฮะรอติดตามกันได้เลยนะครับ

ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีอีกอย่างหนึ่งนะคุณ
คือเราน่ะอ่านข่าวของขึ้นราคาสินค้า
ขึ้นราคาเศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้

แล้วก็ยืนหยัดขายราคาเดิมสิบบาทค่ะ

ฝาคาราบาลยังสามารถส่งมาลุ้นมอไซค

ครับเบาแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี๒

อย่าลืมนะเติมความสดชื่นให้หน่อย
ให้ร่างกายตัวเองไม่ว่าจะเป็นคาราบาลแดง